มาดูการจับกลุ่มยาเสพติดนะคะเป็นหน้าที่ของหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงจังหวัดนครพนมสกัดจับรถกระบะได้หนึ่งคัน
และรถกระบะคันนี้บรรทุกยาบ้ามาถึงสามล้านเจ็ดแสนเมตร
โอ้โหมูลค่าตั้งสามร้อยล้านบาทนะคะ
คนขับสารภาพได้ค่าจ้างมา ห้าหมื่น บาททำไปเพราะไม่มีงานทำ
แต่ว่าอย่างไรคนขับเองเพิ่งโดนคดียาเสพติดไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
เดือนเดียวเท่านั้นเองโดนไปสองคดีแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่ร่วมกันไล่สกัดจับกลุ่มนายบรรจงศรีวรสารอายุ สี่สิบหก ปี
และนายวรวุฒิเสนพันธ์อายุสามสิบห้าปี
การจับกลุ่มเกิดขึ้นในพื้นที่เขตจังหวัดมุกดาหารเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
โดยนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปแถลงข่าวนะคะ
โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม
พร้อมด้วยพลเรือตรีระพีพงศ์โสวัน
ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงนครพนม
พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมร่วมกันแถลงข่าว

รถกระบะคันนี้บรรทุกยาบ้ามา สามล้านเจ็ดแสนเม็ดมูลค่าไม่ต่ำกว่า สามร้อย ล้านบาท
ถือว่าเป็นล็อตใหญ่ต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เขาสืบทราบมาว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติด
บริเวณชายแดนลาวกับไทยแถวจังหวัดนครพนม
ก่อนที่จะมีการสกัดตรวจยึดจับกลุ่มได้
บริเวณถนนในอำเภอเมืองมุกดาหารพร้อมของกลาง
นอกจากนี้ในการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาหนึ่งในคนที่นั่งมากับรถกระบะคันนี้
ก็คือนายวรวุฒิเสนพันธ์อายุสามสิบห้าปี
เดือนที่แล้วเองนะคะถูกจับกุมคดีเสพยาบ้า
ครั้งนั้นเป็นผู้เสพก็ต้องปล่อยตัวออกมา
แต่ทีนี้เป็นผู้ร่วมขบวนการเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็เชื่อว่ามีความเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ

พลเรือตรีระพีพงศ์โสวันผู้บัญชาการหน่วยเรือ
รักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเปิดเผยว่าเบื้องต้น
ได้สอบสวนผู้ต้องหาผู้ต้องหาก็รับสารภาพบอกว่ารับจ้างมานะคะ
เป็นเงินห้าหมื่นบาทมีหน้าที่ขับรถเท่านั้นเอง
เนื่องจากมีผู้ร่วมขบวนการติดต่อมาก็เลยตัดสินใจรับจ้างขับ
รับไปห้าหมื่นบาทเพราะไม่มีงานทำค่ะ
ส่วนที่มาของของกลางดังกล่าวเจ้าหน้าที่คาดว่าจะมาจากทางภาคเหนือ
เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันมีการเลี่ยงการจับกลุ่มแต่ก่อนส่งภาคเหนือเยอะ
เขาก็เลยเบี่ยงเบนเส้นทางการส่งมาที่ภาคอีสานมากขึ้นนะคะ

ปลายทางเราเดี๋ยวต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
จากสัญลักษณ์ของยาเสพติดนะครับ
คาดว่าจะเป็นของกลุ่มว้าใต้ครับ
ซึ่งแหล่งผลิตใหญ่ก็น่าจะเป็นทางเหนือของประเทศเรานะครับ
ก็ คงต้องไปขยายผลอีกทีนะครับว่า
ตรงนี้มีการลำเลียงมายังไง
และเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเพื่อจะขยายผลอีกครั้งหนึ่ง

ที่มีข่าวว่าเขาขนจากภาคเหนือน้อยลงบิ่ง

ก็ต้องเพิ่มมาตรการเข้มงวดมากขึ้น
และขอความร่วมมือจากประชาชน
ในพื้นที่ที่ติดกับลำน้ำโขง

เห็นอะไรไม่ชอบมาพากล
คาดว่าน่าจะเป็นการลักลอบขนยาเสพติด

เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือตรงนี้มาจริงๆค่ะ